นายยุทธพงศ์อังกินันที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พร้อมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดทศผู้ประกอบการและประชาชน
ลงพื้นที่วรรณอุทยานเขานางพันธุรัฐตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ตรวจติดตามการปฏิบัติงานตามโครงการควบคุมประชากรลิงแสมบริเวณวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์
หลังพบแนวโน้มว่ามีเพิ่มขึ้นและกระจายตัวออกนอกพื้นที่ จนสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
นายยุทธพลกล่าวว่าปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะดำเนินการทำหมันลิงจำนวน หนึ่งพันหกร้อย ตัวทั่วประเทศ
ในท้องที่จังหวัดสมุทรปราการ ลพบุรี เพชรบุรี ชลบุรี ชุมพร พังงา นราธิวาส ร้อยเอ็ด นครสวรรค์ และมหาสารคาม
ซึ่งเป็นจังหวัดที่ประสบปัญหาการรบกวนจากลิง และมีแนวโน้มที่จะขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ทั้งนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนต่อไป